เหตุการณ์นี้ถือว่าอุกอาจนะคะแล้วก็หลายคนถือว่ารับไม่ได้

ก็มีการเดินออกมาร่วมรณรงค์ไม่เอาความรุนแรงกัน
ล่าสุดค่ะทางฝั่งเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงเดินหน้านะคะ

ก็มีการไปใช้แผนยุทธการปิดล้อมเทือกเขาตะเว
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ถูกกลุ่มกับความไม่สงบ

ในการที่จะพักแล้วก็โจมตีกลุ่มเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานพร้อมๆกันเลยค่ะ
ทหารพรานจากกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก และ สี่สิบแป
ยังคงสนที่กำลังอย่างต่อเนื่อง
ในการเข้าปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย
ในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ใกล้กับเส้นทางเชื่อมต่อเทือกเขาตะเว
ตามแผนยุทธการปิดล้อมเทือกเขาตะเว
เพื่อไล่ล่าจับกลุ่มกลุ่มคนร้าย
บุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้อง

แล้วหลบหนีกลับขึ้นไปบนเทือกเขาดังกล่าว
โดยเจ้าหน้าที่แยกกำลังออกเป็นสองส่วน
คือปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่บนเทือกเขา
และปิดล้อมตรวจค้นหมู่บ้านบริเวณเชิงเขา

เนื่องจากเชื่อว่ากลุ่มคนร้ายกว่า ห้าสิบ คน
กระจายการกบดานหลบซ่อนตัว
โดยมีกลุ่มแนวร่วมในพื้นที่ให้การช่วยเหลือ
นอกจากนี้ยังจัดกำลังเจ้าหน้าที่อีกชุด
ตั้งจุดตรวจในพื้นที่เขตรอยต่อ
ระหว่างหมู่บ้านและระหว่างอำเภอ
เพื่อป้องกันการแฝงตัวหลบหนี
เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือหลังนี้เนี่ย หลังนี้

เทือกเขาตะเวเป็นเทือกเขาย่อยของภูเขาบูโดสุไหงปาดี
เชื่อมต่อสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นผืนป่าที่ยังคงมีความสมบูรณ์
โดยมีความสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เมตร
และมีความยาวของเทือกเขาถึง สามสิบห้า กิโลเมตร
นอกจากเป็นเทือกเขาที่เชื่อมต่อพื้นที่หมู่บ้านต่าง
คืออำเภอเจาะไอร้อง อำเภอระแงะ และอำเภอจะแนะแล้ว
เทือกเขาแห่งนี้ยังครอบคลุมไปถึงพื้นที่รอยต่อ

และยังมีเส้นทางขึ้นลงโดยรอบที่สามารถเดินเท้าไปได้
ถึงพื้นที่อำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาส
และอำเภอรามันจังหวัดยะลาด้วย

ที่สามารถกบดานและหลบหนีได้หลายเส้นทาง
ทำให้เทือกเขาแห่งนี้ถูกกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ใช้เป็นแหล่งพักตั้งค่ายและฐานฝึกขึ้นหลายฐาน
และที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
เคยนำกำลังเดินเท้าขึ้นไปลาดตระเวนและทลายฐาน
มาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบครั้ง

ที่มีการยิงปะทะกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ทำให้ฝ่ายคนร้ายเสียชีวิตห้าราย
เจ้าหน้าที่สามารถยึดปืนที่ถูกปล้นไปจากค่ายปีเล้ง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้หลายกระบอก
หลังจากนั้นได้มีการขึ้นไปบุกทลายฐาน
เทือกเขาตะเวอย่างต่อเนื่อง

คือเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา

และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด
ได้ขึ้นไปพิสูจน์ทราบบนเทือกเขาตะเว

และมีการยิงปะทะกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ

และเครื่องยังชีพอีกหลายรายการ

คือเหตุการณ์บุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้อง
ซึ่งหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบเปรย์สนาม
ที่คนร้ายผูกติดไว้กับต้นไม้ในป่าเชิงเขา
ห่างจากฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ไปประมาณ สี่ร้อย เมตร
ซึ่งเชื่อว่าเป็นจุดที่ใช้นัดหมายย่อย
ก่อนจะเข้าบุกโรงพยาบาล
ไม่เพียงแต่เป็นการไล่ล่ากดดัน
กลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุบุกยึดโรงพยาบาล

แต่ยังถือเป็นมาตรการเชิงรุก

ของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน